มาเรื่องขโมยขโจนกันหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้โจรเยอะนะคะ
หาง่ายยิ่งกว่าไวไฟอีกนะคะที่อ่าวลึกกระบีค่ะ
เดือดร้อนกันทั้งพระทั้งชาวบ้านเลยนะคะดูกล้องวงจรปิดก่อนเลย
เห็นพฤติกรรมหมดแต่ตำรวจบอกว่าทำอะไรโจรไม่ได้
เพราะไม่มีหลักฐานแล้วเหตุการณ์มันเกิดหลายครั้งเกินไป
เอ้าเจ้าอาวาสบอกเอ้าแล้วทำไมคุณตำรวจพูดแบบนี้ล่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะย่องมากลางดึกแบบนี้แล้วก็มาเอาไปค่ะ
กล้องวงจรปิดภายในวัดพรุดินนาหมู่สอง
ตำบลพรุดินาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ
จะเห็นเลยนะคะว่าคนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณสามสิบปี

นี่นะคะมาแล้วแล้วก็ไปขโมยหยิบเครื่องสังขทาน
ที่ชาวบ้านนำมาถวายให้กับพระที่วัด
เอาออกไปเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะ
มุมด้านบน สามศูนย์ห้า สามพฤษภาที่ผ่านมานี่เองค่ะ
พระสุนทรสิริพัทชโยนะคะท่านบอกว่าคนร้ายมาขโมยแบบนี้
วี่ทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนเป็นอย่างหนักเลยนะคะ
มันเอาไปหลายอย่างมีอะไรมันเอาไปหมดเลย

ตอนนี้อยากให้ตำรวจนะคะช่วยกันจับกลุ่มคนร้าย

แล้วเห็นบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตด้วย
ถ้าเกิดว่าใช่จริงก็เอาไปรักษา
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ดำเนินคดีตามกฎหมายเถอะค่ะ